การอุทธรณ์ขอหกแต้มคืนของศรีสะเกษ
จะออกมาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
คือมันส่งผลกับการเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยลีกด้

ใช่ก็ยังคงเป็นประเด็นพูดถึงอย่างต่อเนื่อง
หลังจากศรีสะเกดพลาดการเลื่อนชั้น
เพราะว่าถูกตัดทั้งหมด สิบสอง คะแนนด้วยกัน
แต่ว่าสโมสรก็ยื่นเรื่องไปที่สารกีฬาโลก
เพื่อที่ขอให้ตัดสินใหม่
ล่าสุดมีรายงานว่าสารกีฬาโลกจะมีการเปิดเผยข้อสรุปนี้
เรื่องการตัดหกคะแนนหลัง
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมหรือว่าวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ซึ่งสโมสรศรีสะเกษก็ขอให้ศาลกีฬาโลกมีคำสั่ง
โดยหากมีการคืนหกคะแนนให้กับศรีสะเกษนะครับ
ก็จะทำให้ศรีสะเกษกลับมาอยู่ในโคต้าทีมที่ได้เลื่อนชั้นพร้อม
ย้อนไปนิดนึงเรื่องราวอาจจะงงหน่อยหกแต้มแรกเนี่ย
แต่ว่าสิทธิ์การทำทีมเนี่ยมันทีมเดียวกันแค่เปลี่ยนชื่อทีม

แต้มแรกเนี่ยก็พอยอมรับได้เพราะว่าเกิด จากความผิดพลาดจริงๆ ค่ะ

แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการโอนเงินให้กับนักเตะเกาหลีไปแล้วเนี่ย

พอเลยกำหนดขึ้นมาก็เลยโดนเพิ่มอีกหกแต้ม
คือถ้าไม่ชำระถ้าไม่โดนปรับหกแต้มเนี่ย อาจจะถูกปรับตกชั้นไปเลย ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องจำยอมนะครับโดนเบ็ดเสร็จไปสิบสองแต้มนะครับ
ก็ต้องรอดูบทสรุปวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
จะได้ทราบกันว่าทีมใดที่จะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกบ้างนะคะ
ส่วนยอดผู้ชมในฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า นะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยยอดผู้ชม
และค่าเฉลี่ยการชมนะคะหลังจากปีนี้เป็นปีแรก
ที่ปรับลบทีมนะคะจาก สิบแปด ทีมเหลือ สิบหก ทีมค่ะ
เกมการแข่งขันก็ลดลงนะคะจาก สามร้อยหก นัดเหลือ สองร้อยสี่สิบ นัด
แต่ว่าปรากฏว่าผู้เข้าชมนะคะทั้งหมดสองร้อยสี่สิบนัด
มีคนเข้าชมหนึ่งล้าน
ถ้านับเฉลี่ยต่อนัดแล้วเนี่ย
และหากย้อนหลังกลับไป ในสี่ฤดูกาลหลังนะครับ
ปี สองพันสิบหก นะครับมีจำนวน สิบแปด ทีม แข่งขันกันทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัด

เนื่องจากการสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
มีค่าเฉลี่ยจำนวนแฟนบอล ห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คนต่อนัด
มาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับค่าเฉลี่ยแฟนบอลอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนต่อนัดนะครับ
ฤดูการ สองพันสิบแปด มีค่าเฉลี่ยลดลงนะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนต่อนัด
และในปี สองพันสิบเก้า นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนต่อนัด
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ